คุณผู้ชมครับตามต่อเนื่องนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ในต้นที่ก่อเหตุเยี่ยมโหดเหลือเกิน

คือหนีไปทั้งคืนเนี่ยไปอยู่แถวสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

ตำรวจไปจับได้อ้างว่าผมเนี่ย
ตั้งใจจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

ทำไมอะเขามีผู้ชายมาติดพันเยอะเหรอคะ วางแผน
มาก่อนหรือเปล่าครับ ไม่ได้วางแผน ไม่ไม่มีวางแผน เรากะจะฆ่าตัวตายตามไปด้วยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เสียใจไหมเสียใจไหม แล้วคือ

หลังก่อเหตุทำไมถึงไปที่บางประกงครับ
นี่คือคำกล่าวอ้างเบื้องต้นของทางผู้ก่อเหตุนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมจำได้ภาพเมื่อวาน ค่ะ
ขวามือนะฮะบ่ายสามเมื่อวานนะครับแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่สมุทรปราการ
ในต้นขับรถกระบะสีขาวนี่ฮะผู้ที่เสียชีวิตก็คือคุณหมอน
วิ่งลงมาจากรถ ในสภาพ ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า ค่ะ นี่ฮะแล้วนี่ผู้คนแถวนั้นรถสองแถวแถวนั้นมาช่วยเหลือ
เอาผ้าอะไรมาพันกายให้ในต้นตามลงมาเนี่ยครับ สุดท้ายเนี่ยเธอถูกราดน้ำมันจากในรถมาแล้วนะครับ
พยายามจะอ้างกับคนอื่นว่าเป็นเรื่องผัวเมียอืมฉวยจังหวะราดน้ำมันใส่เขาอีกรอบนึง
ค่ะ คนแถวนั้นก็โดนไปด้วยนะฮะ ใช่พลเมืองดีอะ
คุณลุงชุดดำนะฮะโดนไปด้วยนะครับ แล้วก็จุดไฟเผานะฮะ
จุดไฟแชคแล้วก็โยนใส่เขาเลยนะครับค่ะเขาก็วิ่งหนีกัน
มีคนบอกให้กระโดดลงคูน้ำข้างทางไปก่อนเพราะว่าไฟเนี่ยท่วมตัวกันอยู่
ในต้นฉวยจังหวะนี้ไปเอามีดมาแล้วก็ตามไปแทงเขา
จนเสียชีวิตแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
ในต้นนะครับนายพิสุทธิ์สิริจันโสดาอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วมีดที่ใช้แทงในมีดสปาต้านะฮะนี่ฮะเช้าวันนี้นะครับ
ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้ก่อเหตุทำร้ายนางสาวนัทธนันจูมฟอง
หรือว่าหมอน อายุสี่สิบห้าปีอดีตภรรยาจนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนที่เป็นพลเมืองดีพยายามช่วยรองับเหตุเนี่ยบาดเจ็บไปอีกคนนึงด้วยนะครับ
สพบังปูที่สมุทรปราการ ติดตามจับกลุ่มตัวในต้นได้
ไปเจอนะฮะเมื่อเช้านะครับนี่ฮะอ่านหมายจับของศาลให้ฟัง
จับได้ที่คอสะพานแม่น้ำบางประกงนะครับริมถนนบางนาตราด
หลักกิโลเมตรที่สี่สิบเก้าเป็นเขตพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว
รถกระบะ ก็ยึดได้นะฮะเจอรถกระบะด้วยนะครับ
ในรถก็มีของกลางก็คือมีดสปาต้าที่ใช้ก่อเหตุ
ขวดน้ำมันเบนซินที่ใช้ก่อเหตุด้วย ที่เอาน้ำมันใส่มาแล้วก็ไปราดใส่เขา
นี่แล้วตัวเองก็บอกไม่ได้ตั้งใจรักเมียมาก ไม่ได้เตรียมการไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุเลย
ตำรวจบอกไม่ได้เตรียมการได้ยังไง ทั้งน้ำมันทั้งมีด นี่มีดอีกเห็นไหม
แล้วก็คุมตัวมาที่สพบางปูนะครับ ในต้น ร้องไห้นะฮะ อ้างกับสื่อมวลชน
ว่ายังไงคะ ไม่ได้ตั้งใจ บอกไม่ได้ตั้งใจ
อยากขอโทษผู้ตายและครอบครัว บอกเขารักเมียเขามากทำไปเพราะหึงหวง
อ้างว่าจับได้ว่าผู้ตายเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น

อืม เขาคุยกันแบบเชิงแบบไหนอะ
เชิงที่ผู้ชายดูแล้วรับไม่ได้

ใช่ผู้ชายคนอื่นดูยังรับไม่ได้เลย
พี่ก็เลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่ แล้ว ใช่ครับ

แล้ววันนั้นทำไมถึงพี่ผู้หญิงเขาถึงได้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย

ใช่ครับผมก็ถอดเสื้อ

ตอนที่อยู่ในสนามกอล์ฟแล้วครับ
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณหมอที่เสียชีวิตด้วยนะครับ

เพราะเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว
ในต้นผู้ก่อเหตุก็เนี่ยฮะก็กล่าวอ้างไปอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินนะครับ
คือตัวเองยังมีสิทธิ์มาอ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

แต่คุณหมอนเธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะร้องไห้นะฮะ
เขาร้องไปแล้ววันนั้นเขาทั้งร้องไห้ทั้งร้องขอความช่วยเหลือ

ท่านผู้ชมครับระหว่างสอบปากคำในต้นนะครับ
พี่สาวของผู้ที่เสียชีวิตพี่สาวของคุณหมอนนะฮะ
มาพร้อมกับลูกชายของคุณหมอนแล้วก็อดีตสามี
เป็นลูกชายที่เกิดกับอดีตสามีก่อนจะมาอยู่กินกับในต้น
เพื่อจะมาดูหน้าผู้ต้องหากัน
พี่สาวของคุณหมอนเนี่ยบอกกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาเลยนะครับ
บอกดีใจมากที่ตำรวจจับในต้นได้
ยังไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเจอตัวเร็วขนาดนี้
ไปตะโกนด่าผู้ต้องหาเลยนะฮะ
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้อภัย
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
และทางครอบครัวไม่ขอรับคำขอโทษ
ไม่รับการขอขมาอะไรด้วย
ในต้นจะมาบอกไม่ตั้งใจเนี่ย
เธอบอกเป็นไปไม่ได้

ว่าไม่ตั้งใจ ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดก็คือแม่ที่อยู่ที่อุดรธานี
แม่เพิ่งรู้ข่าวเรื่องลูกสาวถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วในต้นไปอ้างใช่ไหมตอนตำรวจไปจับ
บอกอ๋อมาอยู่แถวสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเนี่ยตั้งใจจะมากระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
พี่สาวของคุณหมอนบอกไม่เชื่อเลยนะฮะอันนี้ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย
คือมาหลบซ่อนตัวอยู่ทั้งคืนเนี่ยกว่าจะมาเจอตัวตอนเช้า
ถ้าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ย ทำไมไม่กระโดดแล้วตายไปแล้วอะ
คือเขาบอกว่าแม้ถ้าตั้งใจอย่างนั้นจริงเนี่ยคงไม่รอถึงเช้าหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่ตอนเกิดเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยมั้ง
นี่เห็นไหม ทำไมไม่ตั้งใจอะฆ่ากันขนาด

ทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิลัยรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยผู้ต้องหายอมรับนะฮะว่าเตรียมการมาก่อนนั่นไงแล้วตำรวจก็มีหลักฐานครบทุกอย่างมีดก็มีขวดใส่น้ำมันก็มีค่ะเพราะฉะนั้นมันปฏิเสธด้วยพยานหลัก
ฐานไม่ได้ ในต้นยอมรับว่ามีเรื่องระหองระแหงกับผู้ตายมาสองปี แล้วอ้างว่าไปเห็นแชท ที่อดีตภรรยาเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกัน ก่อนหน้าช่วงเกิดเหตุ อืม
คุณหมอเนี่ยหนีในต้นไปอยู่ที่อื่นสิบกว่าวันนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เลยหาทางไปเจอเขา ไปรับเขาขึ้นรถกระบะมาอ้างว่าจะพาไปเคลียร์ปัญหา ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทำร้ายเขาจนเสียชีวิตค่ะโอ้โหนี่เธอพยายามหนีมาได้ช่วงหนึ่งนะฮะ
คือหลายคนคิดว่าน่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่ามีพลเมืองดีตั้งสองสามคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะและเป็นผู้ชายหมดเลย

ก็คนถ่ายคลิปเนี่ยที่คลิปมันขาดช่วงไปในช่วงที่นี่ฮะ
เพราะเขาก็ยังคิดว่าเออมีคนมาช่วยกันแล้ว

เนี่ยมาเจอเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นพี่วินโชเฟอร์รถสองแถว

สุดท้ายหลังจากคลิปนี้ตัดไปเนี่ยคือในต้นเอาน้ำมันมาราดเขา
แล้วก็จุดไฟแช็คแล้วโยนใส่เขา
ก็คือโดนทั้งพลเมืองดีที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็โดนทั้งคุณหมอนด้วยเลย
เขาก็ตะโกนบอกกันบอกกระโดดลงคูน้ำข้างทางไปก่อน

ในต้นไปเอามีดสปาต้าในรถตามไปกระหน่ำแทงเขาอีก
คูน้ำอะนี่นี่พลเมืองดีที่โดนไฟไหม้ไปด้วย
เพราะว่าเขาสาดน้ำมันคือสาดออกไปเลย
ในคลิปคือคุณลุงชุดดำเสื้อดำ
นี่ไงที่เอาเสื้อพันคออะ

แล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับค่ะชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ยังมีกลิ่นน้ำมันเหม็นฟุ้งไปหมดนะฮะ
เพราะมีการราดน้ำมันกันตั้งแต่ในรถแล้ว ค่ะ
นี่ฮะส่วนหลักฐานอื่นอื่นเนี่ย
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องของลายนิ้วมือต่อไปนะครับ

พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวในต้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
และข้อหาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นี่ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะแจ้งข้อหา
โทษหนักสุดคือประหารชีวิตนะคะข้อหานี้
เราก็อยากจะฟังเรื่องราวเรื่องนี้จากทั้งสองฝ่ายแต่ว่าคุณหมอได้มีโอกาสมาเล่าให้เราฟังแล้วนะคะ
เราก็เลยได้เพียงแค่รายละเอียดคำรับสารภาพของในต้นคนก่อเหตุ
ครับเขาบอกว่าเขาทะเลาะกับคุณหมอนหรือก็คือผู้ตายเนี่ยมาสองปีแล้วค่ะ
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยสองปีจนล่าสุด คุณหมอนขับกระบะหนีจากห้องเช่าไปอยู่ที่อื่นเกือบสองสัปดาห์
จนรู้ว่าคุณหมอหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อน เขาก็ตามไปง้อขอคืนดีเลย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะบริเวณบ้านเพื่อนของผู้ตายนะคะสามทุ่มหนึ่งมีนาคม
จะเห็นนั่นน่ะในต้นอะนั่นนะคะเห็นขาใช่ไหมคะ เดินวนไปวนมาอยู่แถวแถวนั้นอันนี้คือแถวบ้านเพื่อนของผู้ตายที่เขาหนีมาอยู่ด้วยเพราะเขาไม่อยากอยู่กับในต้นแล้วอะ อ่า ครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะสามทุ่มห้าสิบแปดนาทีค่ะก็จะเห็นในต้นเดินออกมากับผู้หญิงคนนึง อันเนี้ยด้วยความที่มันมืดอะค่ะก็เลยไม่สามารถระบุได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยใช่คุณหมอนหรือเปล่า ก็จะเห็นว่าเดินมาพากันขึ้นรถแล้วก็ขับรถเก๋งถอยออกไปแต่คิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านคนอื่นที่มาถอยรถให้มากกว่าเพราะเขาขึ้นรถคนละคันกัน ส่วนวงจรปิดอีกมุม อืม

มาค้าบูชา ก็คือในต้นนี่แหละ ชวนบอกว่าเออไปทำบุญกัน แล้วจะไปขอย้ายของออกจากห้อง ใช่ค่ะ คือเธอไม่กล้าอยู่ด้วย แล้วในต้นอ้างว่าเดี๋ยวจะย้ายออกละ ก็มาขนข้าวขนของกันแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นวันมาค้าก็ไปทำบุญกันหน่อยอืม ไหนๆก็ไหนๆวันพระใหญ่ไปทำบุญด้วยกันหน่อยก็แล้วกัน สุดท้ายเนี่ยราดน้ำมันเขาตั้งแต่อยู่ในรถเลยนะฮะ อันนี้เกินคำว่าบาปไปอีกนะคะเนี่ย จังหวะลงมาได้ก็นี่ฮะก็ ในต้นก็ไม่ยอมหยุดนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้
เราไปที่ บ้านหลังหนึ่งนะฮะได้คุยกับสามีของเพื่อนของคุณหมอน ที่คุณหมอนเคยหนีในต้นมาอยู่ด้วยสองสัปดาห์
โดยทางสามีเพื่อนคุณหมอเนี่ยบอกว่าค่ำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาในต้น
ตามคุณหมอนมาที่บ้านหลังนี้ มาขอกุญแจรถกระบะคืน ก็ดูท่าทีปกติดีคุณหมอนก็ให้ไป ถามว่าให้ไปทำไม
เพราะว่าคุณหมอนไม่อยากมีปัญหาติดค้งติดค้างอะไรกันอีก อยากจะให้ในต้นเนี่ยจบจบไป ค่ะ ค่ะ
หลังจากได้กุญแจรถกระบะไปแล้วในต้นก็ขับรถกระบะออกไป แต่ยังขับมาวนเวียน มาจอดมารอผู้ตายที่นี่ทุกวัน
โดยเฉพาะช่วงตีห้าที่เขาต้องออกไปทำงานในต้นจะมาดักรอที่หน้าหมู่บ้านเหมือนกับไม่ยอมเลิกลา
จะมาหา จะมาเคลียร์จะมาคุย จะไม่ยอมเลิก สามีเพื่อนของคุณหมอน บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยคุณหมอน บอกจะกลับไปที่หอพักกลับไปที่ห้องพัก เพราะเชื่อว่า ต้นเนี่ย
คงจะไม่อยู่แล้วคงจะไม่กลับมาที่นี่อีกที่ห้องพักที่เธออยู่
พอไปถึงก็พบว่าในต้นขนข้าวขนของออกจากห้องไปหมดแล้วจริงนะ
ถึงขั้นที่คุณหมอเนี่ยบอกว่าเออเดี๋ยวจะกลับไปนอนที่เดิม
นี่นะฮะ ภรรยาของ คนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
ซึ่งก็คือเพื่อนของคุณหมอนั่นแหละ ยังบอกกับสามีอะ ค่ะ
ว่านี่ยังถามย้ำเลยนะยังถามหมอนเลยว่าจะกลับไปอยู่ที่นั่นจริงเหรอ
หมอนก็ยืนยันว่ายังไงก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมเพราะว่านี่ไงในห้องเนี่ย
ต้นเขาขนของออกไปหมดแล้ว ซึ่งจะเห็นว่าหลังรถกระบะเนี่ย ค่ะ
ยังมีข้าวของอยู่เต็มเลย อ่าเหมือนกับขนออกไปเพื่อให้คุณหมอเนี่ย
เขาตายใจว่าเออตัวเองจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะจะไปจะไปแล้วนะ อืม คือเขาระหองระแหงกันมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ วันสองอาทิตย์ที่แล้วอะ คือเขาโทรมาหาแฟนผมบอกเขาบอกว่าเขาก็ แกฉันจะถอยแล้วฉันหมดความอดทนแล้วครั้งเนี้ยหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่เข้าหมู่บ้านนะแต่
เขาจะดักอยู่ปากทางมาทุกวัน บางวันคล้ายๆว่าเอากุญแจห้องนู้นกับคีย์การ์ดเอามาให้ แต่วันหลังมาเอาคืนเข้าห้องไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้สาเหตุนะแต่ว่ามีทะเลาะกัน
มีตบตีกันมั่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสมรนี่ไม่มีนะที่ตามข่าว
เขาบอกว่าเป็นมีกิ๊กมีอะไรไม่มีผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่ฮะก็เลยทำให้ทางคุณหมอนเองเธอก็คิดว่าเออในต้นคงจะยอมเลิกแล้วล่ะ
หองระแหงกันมาสองปีใช่ไหม คราวนี้เขาบอกเขาขนข้าวขนของออกจากห้องหมดแล้วนะอืม
เธอก็เลยกลับมาเพื่อจะเคลียร์ข้าวเคลียร์ของตอนที่รถกระบาดที่ยึดไปที่โรงพัก
ตอนนี้เป็นรถของกลางอยู่อะข้าวของยังเต็มหลังกระบะอยู่เลยนะฮะ
นี่เห็นไหมนี่ที่ในต้นขนออกมาหมดแล้วนะครับ สุดท้ายวันรุ่งขึ้นนะฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้มีกล้องวงจรปิดนะครับแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
บริเวณถนนตำหนุบางพลีก่อนถึงวัดน้อยสุวรรณารามหรือวัดคลองเก้า
รถกระบะ คันสีขาวของในต้นนี่นะฮะ นี่คือไปรับคุณหมอนมานะครับ
ไปรับที่ปากซอยชุมชนรถทิพย์ เพื่อพาไปทำบุญที่วัดคลองเก้า
คืออ้างว่าตอนเช้าเอาไหนจะเลิกลากันย้ายออกจากห้องเนี่ย

วันพระใหญ่เราไปทำบุญกันหน่อย

ก็ไปรับเขาแต่ไปก่อเหตุสลดเกิดขึ้นเลยนะฮะทีนี้

ไล่ตามที่ผู้ก่อเหตุสารภาพเลยคือไล่ตั้งแต่ที่นัดแนะ

ทำบุญเสร็จปุ๊บมีการไปพูดคุยปรับความเข้าใจ

ราดน้ำมันใส่เจรจากันจนสุดท้าย
ไปถึงจุดที่ลงมือก่อเหตุแล้วก็หนีไปที่สะพานบางประกง

เช้าวันที่ หก มีนาคมคุณผู้ชมไปดูไทม์ไลน์นี้พร้อมๆกันค่ะ
นี่ค่ะ หก มีนาคมนะคะ ตกลงกันว่าเราจะไปทำบุญด้วยกัน
ก็ขับรถไปรับคุณหมอนที่ปากซอยรถทิพย์นะคะ
นี่ค่ะก็ที่ห้องพักที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละในอำเภอเมืองสมุทรปราการ
รับคุณหมอนขึ้นรถเสร็จปุ๊บสิบโมงเขาไปทำบุญกันจริง
ขับรถกันไปที่วัดคลองเก้าในตำบลแพร่กษานี่ค่ะ ไปทำบุญวันพระใหญ่ ครับ
หลังจากทำบุญเสร็จแล้ว สิบเอ็ดโมงออกจากวัดไปอยู่ที่หน้าร้านอาหารใกล้ๆกับสนามกอล์ฟ
เพื่อพูดคุยปรับความเข้าใจ ตรงนี้เขาบอกว่าบรรยากาศเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะอืม
เพราะมีการพูดคุยกันมีการถอนหงอกให้กันในรถด้วยนะพี่อุ๋ย
คือเหมือนเขาบอกว่าเหมือนจะใจเย็นกันลงแล้ว อันนี้คือในต้นกล่าวอ้างนะ
ในต้นบอกว่าไปนั่งคุยกันเหมือนจะบรรยากาศเป็นไปด้วยดี
ถึงขั้นถอนงงถอนงอกให้กันแต่ปรากฏว่าตรงจุดนี้เขาบอกบ่ายโมงค่ะ ครับ
ไปเห็นคุณหมอนแชทคุยกับผู้อื่น ผู้ชายคนอื่น
อยู่ในรถนี่แหละจุดเดิมนี่เลย ในต้นบอกขึ้นเลย อืม
เขาใช้คำว่าบันดาลโทษะนะคะทะเลาะกันในรถ
แล้วเขาอ้างบอกว่าถูกคุณหมอนด่าแบบเสียหายหาย
เขาโกรธมากควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ก็เลยเอาน้ำมันที่เตรียมมา ที่อยู่ในขวดราดใส่คุณหมอน ที่อยู่ในขวด โอ้โห
ถามว่าแล้วเตรียมน้ำมันมาทำไมเนี่ยบอกจะมาคุยปรับความเข้าใจ
เขาบอกว่าน้ำมันอันนี้ตั้งใจจะมาเตรียมเติมมอเตอร์ไซค์ที่เขาจะไปถ่ายถอนออกมา
คือซื้อมาเตรียมเผื่อสำหรับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เผื่อเอามาก่อเหตุหรอก

พอราดน้ำมันใส่เสร็จปุ๊บตอนแรกราดใส่ตัวเองด้วยนะครับ
กะว่าเอองั้นก็ตายไปด้วยกันเลยทั้งสองคน

จนกระทั่งขับรถไปที่หน้านิคมอุตสาหกรรมบางปู
ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอนเขาเริ่มแบบแสบเนื้อแสบตัวจากน้ำมันแล้วอะ

มันราดตัวแล้วมันกัดแล้วมันผิวอะ

ก็ช่วยกันเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้า

ก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแต่เสื้อในกับกางเกงใน

ส่วนในต้นคนก่อเหตุเนี่ยถอดแค่เสื้อข้างบน
แต่กางเกงข้างล่างเนี่ยยังใส่อยู่

ต้นก็เลยลงจากรถไปขอน้ำ

ซึ่งเป็นคนขับรถสองแถวที่จอดอยู่ด้านหน้าค่ะ

แล้วก็เดินไปซื้อไอติมจากรถเร่ที่

เผื่อจะดับร้อนซะหน่อยคุณหมอนก็เลยใช้จังหวะนั้นนะคะ
เปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกมาแล้วก็คือคลิปนี้
คือคลิปที่เธอออกมาร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
มันจะฆ่าหนูพี่ช่วยหนูด้วยมันเอาน้ำมันราดหนู
วิ่งไปเท่านั้นแหละในต้นบอกโอ้โหเขาสติแตก
โมโหเลยเลยเดินกลับไปที่รถแล้วหยิบขวดน้ำมันอีก
คราวนี้สาดปุ๊บเข้าไปใส่ทั้งคุณหมอนที่ยืนอยู่ข้างหลัง
นายประภาษณ์ที่เป็นคนที่ไปขอน้ำเขาด้วยนะ
สาดใส่เสร็จปุ๊บไม่จบแค่นั้น
จุดไฟแชคแล้วโยนเลย
ไฟติดพลึบอยู่ตรงนั้นเลยทั้งสองคนค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย นายประภาสแล้วก็คุณหมอนบอกกระโดดลงคูน้ำ
เพราะพลเมืองดีคนหนึ่งบอกลงน้ำเลยลงน้ำเลยจะได้ดับไฟใช่ไหมคะสองคนก็กระโดดลงคูน้ำ ต้นก็ยังโมโหอีกโมโหเพราะอะไรรู้ไหมคะ ครับ
เพราะพลเมืองดีไปช่วยเมียเขาให้ไม่โดนไฟคลอก โอ้โห
โมโหมากแล้วตะโกนบอกเรื่องผัวเมียมายุ่งทำไม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องผัวเมียแล้วค่ะเพราะอันนี้คือเรื่องฆาตกรรมแล้วนะคะ
ลงไปแล้วก็กระหน่ำแทงคุณหมอนจนเธอเสียชีวิตคาคลองตรงนั้นนะคะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จปุ๊บก่อเหตุอะไรทุกอย่างเสร็จ
แน่ใจว่าเขาแน่นิ่งไปแล้ว
เดินกลับมาขึ้นรถกระบะคันสีขาว
แล้วขับ ไปที่อำเภอบางปะกงไปที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
จากจุดเกิดเหตุไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเนี่ยครับ

ก็ข้ามจังหวัดอะพี่อุ๋ยจากสมุทรปราการแล้วข้ามไปฉะเชิงเซาอะ

ผมตั้งใจจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเพราะว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ญาติของฝั่งคุณหมอนเขาต้องถามว่าแล้วทำไมไม่โดดอะ

แล้วตำรวจก็ตามมาจับได้ที่เชิงสะพานเนี่ยแหละค่ะ
คือจริงก่อนหน้านั้นในญาติก็พยายามโทรเกลี้ยกล่อมให้ในต้นมอบตัวเหมือนกัน

แล้วก็เห็นว่าไปอยู่แถวอำเภอบางปะกง

คือสิ่งที่คุณหมอนต้องการเคลียร์เนี่ยคือ
เคลียร์ว่าเราจะจากกันด้วยดี

ทำเป็นขนของจากห้องแล้วนะเดี๋ยวขอไปทำบุญตอนเช้ากันอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ในต้นเนี่ยพยายามเคลียร์เพื่อจะคืนดี
คือจุดประสงค์ไม่ตรงกัน
แล้วก็เลยอ้างว่าพอไปเห็นระหว่างที่เคลียร์เคลียร์กันอยู่ที่ว่าตัวเองจะเคลียร์เนี่ย
คุณหมอนเองก็คงจะคิดว่าเออน่าจะจากกันได้ด้วยดี
ไปเห็นเขา พูดคุยพูดแชท แชท
ซึ่งเอาจริงก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาแชทคุยกับผู้ชายคนอื่นจริงหรือเปล่า
ตามที่ในต้นกล่าวอ้างหรือเปล่า
หรือต่อให้เขาจะคุยกับใครจริงก็แล้วแต่ก็

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านบะยาวตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอน
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา

ถามว่าที่นี่คือที่ไหนอย่างไร

ในต้นผู้ต้องหาคนก่อเหตุ

ญาติบอกนี่รู้ข่าวเนี่ยตกใจกันเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อเช้าตอนสิบโมงเช้า
ในต้นโทรศัพท์มาหาหลานสาวแล้วก็ป้า
น้ำเสียงเครียดร้องไห้บอกพังหมดแล้วพังหมดเลย

แล้วบอกกับญาติที่ขอนแก่นบอก
ผมอยู่เขาใหญ่แถวปราจีนบุรี ถ้าโดนจับเนี่ยสงสัยยังไงต้องโดนประหารชีวิตแน่ ค่ะ
แต่ความจริงนี่เขาไปจับได้แถวบางประกงฉะเชิงเซานะ

ถ้าพวกนี้ได้ตี้อู่แล้ว
วัดมากโอ้ยบ่อยากพลาดเลย

มาแล้วมันพังเลยเรื่อง
พังเลย เออเออใจเย็นๆใจเย็นๆถ้าบ่ได้ตั้งใจก็ดีแล้ว อยู่ทุ่งอยู่

จับขึ้นมาใส่มันด่าโคตรด่าเว้ย เขาผ่านเขาผ่าน
แล้วเราก็ต้องแก้ไขลูกเราพลาดแล้วเราต้องแก้ไขอย่าหนีอย่าหนีก็มาแก้ไขเพิ่นแก้ไขซอย ไปมอบตัวกับตำรวจเลยปลอดภัยที่สุดลูก

วันนี้ตอนสายเนี่ยโทรมาหาญาติที่ขอนแก่น
ค่ะ นะคือเหมือนกับ รู้ว่ายังไงตำรวจก็ต้องมาตามแกะรอยมาถามทางญาติญาติของในต้น
ที่อยู่ที่ ขอนแก่นใช่ไหมที่บ้านเกิดเขา อืมใช่ค่ะ
ก็เลยบอกกับทางนี้ตอนที่โทรมาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายด่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ
สารพัดจะอ้างแล้วก็บอกกับทางญาติที่ขอนแก่นว่าตัวเขาอยู่ที่ปลาจีน
อ่าที่เขาใหญ่แถวปราจีน เนี่ยก็แสดงเจตนาว่าตัวเองก็ไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมอบตัวอยู่แล้ว แล้วไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายด้วย อืม ใช่ค่ะ
คือกะว่าถ้าตำรวจมาถามก็ต้องบอกว่านี่เขาติดต่อมาเขาอยู่ที่ปลาจีนเขาใหญ่เขาบอกอย่างนั้น
แต่ความจริงที่ฉะเชิงเซานะฮะที่บางประกงนะครับ ญาติของในต้นบอกว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทางผู้ตายเนี่ย เคยโทรมาหานะครับ บอกว่าตอนนี้เธอแยกทางกับในต้นแล้วนะ
เพราะทะเลาะกันเรื่องหนี้สินเรื่องค่างวดรถแล้วที่ผ่านมาเคยถูกในต้นเนี่ย
ราดน้ำมันใส่ตัวมาครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันจุดไฟเผารอดตายมาได้ก่อน
แล้วไปแจ้งความเอาไว้ด้วย นี่ฮะ ตอนที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ย
แล้วทางผู้ตายเขาเคยแจ้งกับทางญาติในต้นบอกเลิกกันแล้วนะตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์
คือญาติญาติเนี่ยบอกว่าตอนที่ในต้นติดต่อมาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ
กลัวจะคิดสั้นด้วยนะก็ยังรออยู่ว่าเออจะจะกลับมาที่บ้านหรือเปล่า
พอรู้ว่าตำรวจตามตัวเจอในต้นแล้วเนี่ยนะฮะตามตัวเจอแล้วเนี่ยก็สบายใจขึ้น
ก็สบายใจค่ะแล้วก็อยากให้มอบตัว ค่ะ อย่างน้อยเป็นลูกผู้ชายเนอะ ค่ะ
กล้าทำกล้ารับไม่รู้รายละเอียดมากค่ะแต่แต่แต่น่าจะเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องหนี้สินค่ะสักส่วนมากมันก็คงต้องปรับปรุงตัวค่ะ
รู้ความผิดตัวเองค่ะปรับปรุงมันคงไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
ต้องปรับปรุงตัวเอง รับโทษ ตามกฎหมาย
ตั้งแต่เช้าเลยเผื่อแกจะกลับเข้ามาบ้าน เปิดประตูรอค่ะรอให้แกกลับมา ค่ะ
คืออยากให้แกถ้าถ้าแกกลับมาก็คืออยากให้แก เข้าไปมอบตัว
มีชาวบ้านในระแวกบ้านของในต้นที่ขอนแก่นนะฮะคุณป้าปรานีนะครับ
คุณป้าปรานีบอกคุณป้านี่เป็นเพื่อนกับพ่อของในต้นนะ
ในต้นเนี่ยก่อนหน้านี้เขาชื่อตุ๋ยนะฮะไม่ได้ชื่อต้นนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อทั้งชื่อจริงกับชื่อเล่น
นามสกุลยังเหมือนเดิมคือจันโสดา เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อพิสุทธิ์สิรินะครับ
เมื่อก่อนในต้นเนี่ยจะกลับมาบ้านทุกปีพาแฟนมาหาพ่อทุกปี
แต่เปลี่ยนแฟนไปเรื่อยไม่ซ้ำหน้านะคนภาคกลางก็มีคนอีสานก็มี
นะหลายครั้งก็ พาแฟนมาบ้านก็ทะเลาะกันก็มี
ชาวบ้านไม่ค่อยกล้ายุ่งส่วนในต้นเนี่ย
เคยหายตัวไปเป็นสิบสิบปีนะครับ
จนกระทั่งมีข่าวครั้งนี้นี่แหละถึงขั้นฆ่าคนตายค่ะนะ
ตอนที่ยังจับตัวในต้นไม่ได้ตอนนี้จับตัวได้แล้วก็สบายใจหน่อย
เพราะเขาก็กลัวว่าจะย้อนกลับมาที่บ้านเกิดหรือเปล่า
ครอบครัวในต้นกำลังปรึกษากันนะครับว่าจะเดินทางขึ้นมาที่สมุทรปราการ
เพื่อมาดูเรื่องคดีแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวเขาจะให้ทาง ผู้นำชุมชนในพื้นที่หรือว่าทางนายกอบตนะครับ
ว่าทางป้าที่ในต้นเนี่ยไว้ใจเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนี่ย
เดินทางไปพร้อมกันป้าเพ็ญนะที่รับโทรศัพท์ในต้นที่โทรหาเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวเขาจะไปดูเรื่องของคดีหลานชายที่สมุทรปราการ
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่บ้านเกิดของคุณหมอนผู้ตายนะคะ ครับ
อยู่ที่บ้านหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งที่บ้านเองตอนนี้ก็กำลังเตรียมรอรับศพอยู่นะคะ
ก็เตรียมงานแล้วล่ะคาดว่าร่างเนี่ยน่าจะเดินทางมาถึง เที่ยงคืนนะคะ
ทีนี้เมื่อช่วงเย็นนะคะ ครอบครัวคุณหมอนเนี่ย
ก็เดินทางไปรับศพ นำไปทำพิธีเชิญวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
พี่สาวของคุณหมอเนี่ยมีการจุดทูปหนึ่งดอกพวงมาลัยหนึ่งพวง
ปักเอาไว้ที่ริมคูน้ำที่ผู้ตายนอนเสียชีวิต
แล้วก็เรียกวิญญาณของน้องสาวให้กลับบ้าน
มีการถือรูปมาเคาะลงศพที่ท้ายรถกู้ภัยนะคะ
บอกวิญญาณน้องสาวให้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานีที่บ้านเกิดอะค่ะ